ส่วนใครที่รู้สึกว่าต้องการเชื้อไฟมาเติมพลังหน่อยแล้วก็
ดิฉันมีแนะนำนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
เป็นของดีที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ
ที่ว่าเป็นการเติมเชื้อไฟก็คือถ่านนั่นเองค่ะ
ทานที่นี่มีดีอย่างไรรีบไปดูค่ะ
ไม่ใช่ฐานธรรมดาแน่นอนล่ะคุณผู้ชม
เพราะที่นี่เป็นฐานที่มาจากศูนย์การเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
บ้านบางพลับคนเอาถ่าน ถูกต้องค่ะ อ๋อคนเอาถ่าน
ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
มีนางสาวสถาพรตะวันขึ้นหรือคุณหมึกเป็นคนคิดค้นถ่าน
ถ่านที่ว่าก็คือทำมาจากผลไม้
ถ่านผลไม้ เออไม่เหมือนที่ไหนแล้วบอกเลยว่าเป็นของดีแน่นอนนะคะ
คุณหมึกบอกกับทีมข่าวว่าเหตุผลที่คิดค้นถ่านจากผลไม้ขึ้นมา
เพราะว่าหนึ่งล่ะต้องการหารายได้เสริมนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่
ก็เลยเก็บผลไม้ที่มันไม่มีมูลค่าแล้วอะค่ะ
อย่างเช่นพวกผลไม้ที่มันร่วงหล่นตกตามพื้น
ผลไม้ที่ลูกไม่โตแล้วมันก็กินไม่ได้
เป็นลูกแคระลูกกันแบบนี้
ใช่ค่ะเอามาปรับเปลี่ยนเพิ่มมูลค่าให้กับมันครับ
วิธีการนะคะก็คือการทำถ่านจากผลไม้เนี่ย
ก็คือจะเก็บมาหมดเลยเก็บมาให้หมดลูกขนุนเล็ก
ลูกผลไม้มะกรุงมะกรูดอะไรเอามาหมดแล้ว ครับ
เอามาใส่ปี๊บเอาไว้เสร็จแล้วก็นำไปเข้าเตาที่ดัดแปลงขึ้นมาเอง
เป็นเตาจากถังน้ำมันกลมเนี่ยค่ะครับ
จากนั้นก็ใช้ใบตองใบตองใช้ใบตองไม่ใช่ใช้น้องใบตองนะ
ดิฉันไม่ต้องไปทำนะไม่ต้องนะคะใช้ใบตองเนี่ยปิดเอาไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้เขม่าเข้าไปเกาะผลไม้ ใช้เวลาแปดชั่วโมงค่ะ ครับ
แปดชั่วโมง เผาไว้อย่างนั้นรมไว้อย่างนั้น
ก็จะได้ทานผลไม้ออกมาเป็นหน้าตาน่ารัก
และที่สำคัญนะคุณคือจับแล้วมันไม่เลอะมือด้วยค่ะ
ปกติถ่านดำที่เราจับมันจะเลอะมือใช่ไหม ดำมาดิ
แต่นี่เขาบอกว่ามันเป็นฐานที่ไม่เลอะมือใช่ค่ะ
เพราะว่าเราใส่ถุงมือ มันอาจจะเลอะหน้า เขาการันตีว่ามันไม่เลอะมือ
โอเคค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ถ่านอย่างเดียวนะบอกเลยว่ามันได้ประโยชน์อย่างอื่นมากเลย
โดยเฉพาะน้ำส้มควันไม้ เวลาเผาผลไม้ปุ๊บมันก็จะมีไอน้ำลอยขึ้นไป
แล้วมันก็จะกลายเป็นหยดน้ำมาอันนี้แหละเขาเรียกน้ำส้มควันไม้
เอาไปใช้รสผักผลไม้ป้องกันแมลงได้เป็นอย่างดี ใช่
แล้วคุณมันยังไม่หมดนะยังมีขี้เท่าที่ใช้ทำไข่เค็มได้อีกด้วย
เห็นไหมประโยชน์จากการเผาผลไม้พวกนี้เยอะมากจริงใครสนใจนะ
คุณพี่เขากระซิบมาว่าตอนนี้เปิดให้เข้าชมได้แล้วสามารถไปชมไปเรียนรู้ได้
ศูนย์การเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านบางพลับคนเอาถ่าน
ที่ตะบนบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
คือถามว่าประโยชน์มันคืออะไรสำหรับไอ้ถ่านผลไม้แบบนี้
ไปวางไว้ตามจุดต่างภายในบ้านก็ได้
ดับกลิ่น ใช่ไง ดับกลิ่นได้
แล้วก็ประโยชน์หลังจากทำถ่านแบบนี้มันก็อย่างที่บอกแล้ว
มีน้ำส้มควันไม้ที่เอาไปใช้ในแบบว่างานการเกษตรได้โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมี
อันนี้ดีมีประโยชน์แล้วก็เป็นการช่วยย่อยสลายตามธรรมชาติได้ดีด้วย
ไม่ต้องทิ้งผลไม้ให้มันเน่าเสียไป
จัดมาให้ผมสักปี๊บหลายคนบอกผมว่าผมเป็นคนไม่ค่อยเอาถ่าน

เอาถ่านมาแล้วเตะปี๊บโชว์